ด้านของกรมการศาสนาได้ร่วมกันกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ
เตรียมจัดพิธีบำเพ็ญกุศลถวายพระราชกุศล
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช ห้า ธันวาคมครับ
นายมานัทธามรัฐใจรักษาราชการแทนอธิบดีกรมการศาสนา
เปิดเผยว่าในวันที่ห้าธันวาคมนี้
เป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
คณะสงฆ์โดยมหาเทรสมาคมและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
กำหนดจัดกิจกรรมบำเพ็ญกุศล
อุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยในปีนี้ได้มีการเตรียมจัดอุปสมบทหมู่
ถวายเป็นพระราชกุศลทุกจังหวัด

ซึ่งขณะนี้มียอดผู้อุปสมบทแล้วกว่า แปดพัน รูป
ขณะที่ในส่วนของสำนักปฏิบัติธรรมทั่วประเทศ
ก็จะมีการจัดกิจกรรมนะครับในการปฏิบัติธรรม
ถวายเป็นพระราชกุศลระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด ธันวาคมนี้ด้วยนะครับ
นอกจากนี้เฉพาะในส่วนของพุทธมณฑล
จัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ
ซึ่งในช่วงเช้าของวันที่ห้าธันวาคมก็จะมีพิธีตักบาท
บริเวณหน้าองค์พระประธานหรือหลวงพ่อใหญ่ครับ
โดยได้อรัฐนาพระสงฆ์จำนวนหกร้อยรูปมาร่วมในพิธี